วันนี้ก็มีคิวที่จะลงประเดิมสนาม
เมื่อวานนี้นะคะนักวอเล็กบอลชายหาดของไทย

ก่อนที่จะประเดิมสนามในศึกวอเล็กบอลชายหาด
ครั้งที่สิบเก้าที่ชายหาดซิมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ
แบ่งเป็นชายสามทีมแล้วก็หญิงสี่ทีมด้วยกัน
โดยจ่าเอกสถาพรสว่างเรืองนะคะผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาย
ก็บอกค่ะว่าความหวังนะคะยังอยู่ที่ทีมไทยหนึ่งค่ะ
นั่นก็คือนัทธนนอินเขียวกับเศรษฐวัฒน์เพชรสวัสดิ์นะคะ
ส่วนเป้าหมายไม่สามารถระบุได้ค่ะ
เนื่องจากว่าไม่อยากจะสร้างแรงกดดันให้กับเด็ก
แต่ทุกคนเล่นกันอย่างเต็มที่แน่นอนในรายการนี้ค่ะ

กาต้ามาเพิ่มแล้วก็มีจีนมาเพิ่ม
ก็เป็นคู่ต่อสู้ที่สูงแล้วก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนพอสมควร
ตอนนี้ก็คือก็ตั้งเป้าให้น้องเล่นให้เต็มที่ดีที่สุดก่อน
แล้วก็วางแผนไปทีละแมททีละแมท

ก็คือเราเหมือนว่าเราให้ความคาดหวังกับนักกีฬามากเกินไป

ส่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลชายหาดทีมหญิง
เพชรราชพุทธศรค่ะที่พาคู่ของเอและส้ม
วรพัฒนศรระดาลงแล้วก็ธนรัฐาอุดมชวี
แข่งขันเก็บคะแนนที่เมืองจีน
ก็บอกว่าแม้ว่าจะไม่มีเอส้ม
แต่ยังฝากความหวังไว้ได้จากคู่มือสอง
นั่นคือรำไพพฤกษนุ่มวงแล้วก็คณิตถาหงพัฒน์
เพิ่งจะคว้าอันดับที่สามในการแข่งขันเวิลด์ทัวร์ที่จังหวัดสตูนค่ะ
และก็ยังเป็นการเปิดโอกาสนะคะให้ดาวรุ่ง
นั่นก็คือภวรัฐจันทวิชัยนะคะและก็ทัศริดาสิงห์เชื้อ

โดยในวันนี้นะคะวอเล็กบอลชายชายหาดนะคะทีมไทยหนึ่งค่ะ
ก็จะประเดิมสนามพบกับออสเตรเลียแล้วก็โอมานนะคะ
ส่วนวอเล็กบอลชายหาดทีมหญิงหนึ่งค่ะจะพบกับมาเลเซียและก็ไต้หวัน
ซึ่งไทยรัฐทีวีนะคะจะนำเทปการแข่งขัน
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะสิบหกแล้วก็วันมารืนสิบเจ็ดเมษายน
ค่ะก็จะมีการถ่ายทอดสดให้ได้ชมเกมการแข่งขันกันนะคะ
เป็นการถ่ายทอดสดในรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศค่ะ